เป็นการโพสต์เตือนภัยของผู้หญิงวัยยี่สิบเก้าปีคนหนึ่ง
เธอบอกว่าเธอเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก
ทำให้เธอต้องตัดทั้งมดลูกตัดทั้งรังไข่
แล้วก็ต่อมท่อน้ำเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ
นี่แหละค่ะหญิงสาววัยยี่สิบเก้าปีโพสต์เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบอกว่า
ประสบการณ์มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกในวัย ยี่สิบเก้า ปีขนาด สอง เซนติเมตร
มะเร็งชนิดนี้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยการอันตราซาวหรือส่องกล้อง
ปกติมักจะพบในผู้หญิงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไป

บางคนมาเยอะผิดปกติมาหลายวันหรือไม่มีอาการเจ็บปวดใด
ตอนแรกเนี่ยหมอก็เลยประเมินว่าอาจจะเกิดจากฮอร์โมน
เพราะว่าผู้หญิงหลายคนจะรู้ดี
บางทีประจำเดือนบางคนไม่ได้มาทุกเดือน
หรือบางคนก็ไม่ได้มาจำนวนวันเท่ากันทุกเดือน
สุดท้ายตรวจพบลึกลงไปก็เลยเจอว่าเธอเป็นมะเร็งในเยื่อบุมดลูก
ซึ่งปกติวัยนี้มักจะไม่พบด้วย
วิธีรักษาก็คือตัดหมดลูกรังไข่
แล้วก็เลาะต่อมน้ำเหลืองทิ้งทั้งหมด

ถามว่าการตรวจมะเร็งปากมดลูก
ไม่สามารถตรวจเจอมะเร็งนี้ได้จริงหรือ
คำตอบก็คือใช่ค่ะไม่เจอจริงค่ะ
เพราะมะเร็งชนิดนี้มันเกิดที่เยื่อบุ
ขูดมดลูกเพื่อเอาเนื้อเยื่อไปตรวจเท่านั้น

สาวที่เวลามีประจำเดือนเนี่ย

มีอาการอะไรที่มันดูแล้วผิดปกติ

ไปตรวจเลยนะคะไปหาหมอให้เร็ว
มันจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ